ดิฉันจะบอกเลยว่าข่าวนี้คุณต้องกั้นหายใจเพราะมันเป็นข่าวทำร้ายทำลายคนโสด

เพื่อนดาราเข้ามาคอมเมนต์แซวกันสนั่นกันยกใหญ่เลย
แต่พอถึงวันเขาดาวน์ทั้งคู่กลับแยกย้ายไปสวดมนต์ข้ามปีกันนะจ๊ะ
เห็นห้าวทะเลนส์แบบนี้เนี่ยจริงแล้วเด่นคุณกับแกรนเนี่ยเขาบอกว่าเป็นคู่รักสายบุญกับเขาด้วยเหมือนกันนะคะ
คนก็มาแซวเยอะมากเลยอะ ก็

แบบนั้นไม่เขิน ไม่เขิน

ก็ผมพาแม่ไปสวดมนต์ข้ามปีวัดแถวบ้านครับ

ไม่ครับแกนเขาก็สวดมนต์ข้ามปีที่บ้านกับพ่อกับแม่ครับ
โอ้ยตายเป็นสายบุญ
ถือว่าเป็นคู่รักอีกหนึ่งคู่ที่หลายคนเนี่ยชื่นชมแล้วก็คอยลุ้นอยู่นะคะ